คุณผู้ชมค่ะย้อนกลับไปเมื่อสักสิบปีก่อนกันหน่อยดีกว่านะ
พี่เต๊ะสัตวรรษเนี่ยยืนหนึ่งเหมือนกันนะ
ตอนนี้เขาไปไต้หวันแล้วผลงานเขาเนี่ยโด่งดังมากนะ
จุดนั้นมาจุดนี้ค่ะรู้จักกันทั้งเอเชียไปแล้ว
แล้วล่าสุดพี่เต๊ก็กลับมาเล่นละครแนว
จอมยุทธสถานบูลิ้ม
ด้วยความที่พี่เต๊ะเราก็เหอลูกมาก
ตั้งชื่อไว้แล้วว่าน้องยาดา

แปลว่ายกมือสันเสริญพระเจ้าค่ะ
ส่วนเลิกคลอดก็เป็นช่วงคริสต์มัสพอดีเลยนะ

ก็เลยเตรียมจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้ลูกด้วย
เดี๋ยวไปฟังพี่เต๊ะอัปเดตทั้งเรื่องลูกแล้วก็เรื่องงานละครจอม

หลงทรงเซียวแล้ว หลงทรงเสี่ยว เฮ้ยต้องฝึกไหมคะ อ่า ยังยังได้มันเป็นภาพเก่าๆที่คุ้นเคยอะ ใช่ใช่มันเป๊ะอยู่ครับแต่ แต่ถ้า
ดังดังกล็อกเลยครับเมื่อกี้ดังแคล็กเลย ผมค่อนข้างจะ
ภัยเพราะว่าเรื่องนี้ผมบูน้อยแต่ว่าของไบท์ของหนิง
เยอะกว่าสี่เดือนยังไม่คลอดนะสี่เดือนแต่ว่ายังไม่คลอดเนี่ยก็ยังไม่ได้นอนแล้วนะเพราะว่าภรรยาผมลุกบ่อยมากรู้ว่าเป็นลูกสาวนะชื่อน้องยาดาครับผม อ่าเอ็นดู นะคะ คุณพ่อก็หล่อคุณ
ก็สวยลูกออกมาน่ารักแน่

ว้าวนะคะถ้าใครคิดถึงผลงานละครรับรองนะ
จะได้ดูแน่นอน เอาละหัน ค่ะ โอ้โห เดี๋ยว ฉันส่งไปนิดเดียวแหม เขาเล่นกันใหญ่จังอะ